คือทุกวันนี้ก็ยังมีคนที่เล่นอยู่อย่างที่พี่มดบอกว่า
จริงจะเล่นเองก็เล่นได้ไม่จำเป็นต้องไปฝากใครเล่น
แต่ทีนี้มันก็เหมือนการลงทุนในหุ้นในกองทุนทุกอย่างค่ะ
คือเรารู้ตัวดีว่าเราไม่ได้มีเวลาศึกษาขนาดนั้น
ไม่มีเวลาเฝ้าขนาดนั้นแล้วมันมีคนที่เขาบอกว่า
เขาคือผู้เชี่ยวชาญเขาอยู่กับหน้าจอทุกวันทำทุกวัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้เขาเรียกว่าอะไรดีอะ
กลไกความเคลื่อนไหวของมันกราฟของมันว่ามันจะไปทิศทางไหนยังไง
เราก็เลยต้องเอาเงินไปฝากเขาเล่น

ตอนนี้ไม่มีเลย ไม่มีค่ะไม่มีมานานตั้งแต่แรกแล้ว แต่มันโหลดทางแอปได้ถ้าพูดพูดตรง
คือถ้าสมมุติว่ามันเกิดกรณีเสียหายแบบนี้ขึ้นมาคุณก็ต้องทำใจเลยว่า
เรียกร้องอะไรไม่ได้ด้วยเพราะมันไม่มีกฎหมายรองรับ

เขาบอกว่ารวยเร็วแต่อย่าลืมว่าพังเร็วเหมือนกัน
เร็วในที่นี้คือต้องบอกว่าถ้าเราลงทุนในหุ้น

ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลง คุณมีสิทธิ์ได้กำไร เพราะ forex มันคือการเทรดค่าเงิน เทรดค่าเงิน อืม
ที่นี่หมายถึงยังไง ลองนึกสภาพสมมติตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนใช่ไหมคะ ถ้าเราถือแบบดอลลาร์เรารวยปะ ถูกไหมแล้วพอเวลาถ้าเสียสมมติว่าวันหนึ่งที่แบบเงินบาทมันแข็งขึ้น รวยสิ
แล้วเราขายทันเราขายมาซื้อไทยเรารวยกว่า
มันคือเป็นลักษณะแบบนี้คือเขาอาศัยอัตราความต่างของค่าเงิน
ซึ่งค่าเงินสกุลเงินมันมีอยู่ทั่วโลกมันมีตั้งหลายค่าเงินถูกไหมคะ
เราต้องเฝ้าว่าตอนนี้อะไรขึ้นอันไหนลง
เพราะฉะนั้นพอมันเป็นอัตราสกุลเงินนะคะ
ถ้าประเทศนี้กำลังดี แต่อีกประเทศหนึ่งลง
ถ้าเราขายทันเราจะไม่ลงไปกับประเทศนั้น
เราก็จะไปอยู่ฝั่งประเทศที่ถ้าจำเอาง่ายเลยค่ะ

ใครถือเงินไทยคือล้มละลาย

คนที่เขาเปลี่ยนไปถือเงินดอนคือขายเงินไทยออกแล้วซื้อเงินดอนทัน

ถึงได้บอกว่าทุกคนต้องติดตามกราฟคือมันต้องศึก

ใช่ค่ะแล้วมันไม่ได้ต้องศึกษาแค่กราฟเหมือนหุ้นนะ
คือคุณต้องดูถึงแบบลมหายใจของประเทศนั้นเลยว่าเศรษฐกิจเขาเป็นยังไงเป็นยังไงเออ

คุณถึงจะสามารถเทรดได้อย่างประสบความสำเร็จแล้วมันจะรวยเร็ว
เพราะมันคือการซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป

แต่คนส่วนใหญ่ก็คือมันไม่มีเวลาศึกษาขนาดนั้นหรอก

สุดท้ายมันก็เลยออกมาเป็นท่านี้เยอะ
ทั้งหมดเลยคนรอบตัวเล่นหมดเลย
ไปสามปีสี่ปีเจ๊งหมดเหมือนกัน
คือมันรวยเร็วแต่ก็เจ๊งเร็วมาก
ไม่มีการรองรับอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทย
เพราะฉะนั้นโบรกเกอร์ที่ถูกกฎหมายไม่มี

และขอพูดเลยว่าทุกวันนี้โจรอะ
เขาจะเอาแบบถึงบอกว่าโจรไม่ได้แบบไปป้นบ้านแล้วนะ
โลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะเห็นไหม

หรือทุกสิ่งทุกอย่างมาหลอกล่อ
คนรุ่นอะไม่ต้องอะไรขนาดคนรุ่นกลางอย่างเรา

บางทีเรายังไม่เข้าใจเลยถูกต้องไหม
เขาก็จะเอาสิ่งเหล่านี้มาหลอกว่าเฮ้ยลงทุนตรงนี้นะ

เอาเงินหมุนหมุนก็คือเอาจากคนนี้มาใส่คนนี้เอาคนนี้มาใส่มันไม่ได้มีการเทรดจริง
ใช่เหมือนมิ้นลงห้าหมื่นเนี้ยก็เอาห้าหมื่นของมิ้นไปปันผลให้กับพี่มดที่ลงก่อนหน้า

ไอ้เงินที่ปันผลก็คือเงิน จนในที่สุดมันก็จะไม่เหลืออะไรเลย
ก็เป็นว่าคนที่ยิ่งท้ายสุดยิ่งซวยมากเลยคนต้นจะได้กำไร
ไม่ก็พยายามพูดเสมอว่าถ้าสมมุติอะลงแล้วรวยจริงอะ
ใครจะอยากให้เราให้คนอื่นรวยกว่าเรา ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม อืม สดกว่าไทย

โปรดติดตามตอนต่อไป